ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทว่าหายากแล้ว
เชียงใหม่มีสามบาทคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยสามบาทจริงเหรอ โอ้

ร้านนี้เดี๋ยวดูกันว่าชามหนึ่งสามบาทให้ขนาดไหนครับ
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวสามบาทถูกที่สุดในเชียงใหม่ดีไม่ดีสุด

คนเต็มร้านทั้งวันครับ

เฮ้ย ชามก็ไม่ได้เล็กนะพี่เบิร์ต

คือถ้าในกรุงเทพก๋วยเตี๋ยวห้าบาทโอเคมันชามแบบเท่าซุป

ครับ แต่ว่าก็ต้องสั่งกันหลายชามนั่นแหละ

ชามมาสามชามนี่เก้าบาทเองนะ
โอ้เดินเสิร์ฟกันแทบไม่ได้หยุดเลยครับพนักงานในร้านเนี่ย

สั่งไปสิบห้าชามครับ

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสั่งทีเดียวไปซะเลยครับ
เพราะว่า สามบาท สิบห้า สตางค์ก็เท่าไหร่ล่ะ สี่สิบห้า

ถือว่าถูกมากหากินที่อื่นก็ไม่ได้

ไม่แพ้พวกร้านขายแพงเลยนะ

พี่ธวัฒน์บอกช่วงนี้เศรษฐกิจซบเซา
แต่มีลูกค้าเข้าร้านมากขึ้น
สาเหตุเป็นเพราะลูกค้าแต่ละคนก็ต้องประหยัดแหละ

นี่แหละ ชามละสามบาทเองนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นพวกนักเรียนนักศึกษา

เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งกินสิบชามเป็นอย่างต่ำครับ

ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นล่ะพี่ทำยังไงเนี่ย เออ

ไหนจะเนื้อหมูอีกผักอีก

แต่ทางร้านเปิดมา สามสิบห้า ปี

จะขายราคานี้ตลอดไปครับ
โอ้ต้องชื่นชมพี่ธวัฒน์จริงนะฮะ ค่ะ

เลย อ๋อเดี๋ยวไปเชียงใหม่แล้วจะไปอุดหนุนนะคะอืม ครับ

บาทรักษาทุกอาการหิว